แต่บางอย่างประชาชนถามแล้วบอกว่าจะทำได้ไหม

นั่นก็คือเรื่องของนโยบายขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อยห้าสิบ บาท
อย่างที่ก้าวไกลเคยสัญญาไว้ตอนที่ไปหาเสียงนะครับ
แล้วก็ช่วงนี้คุณพิธาก็เดินสายนะในการพูดคุยกับทางด้านเศรษฐกิจ

ใช่ฮะส่วนวันนี้หลายคนจับตามองนะครับ
เพราะว่าคุณพิธานัดสื่อเอาไว้นะครับ

และประเด็นสำคัญก็คงโดนซักเกี่ยวกับ สี่ร้อยห้าสิบ บาท
คุณพิธาไม่ได้ขึ้นโพเดียมเองนะ
นี่ให้รองหัวหน้าพักขึ้น
ก็คือคุณสิริกัญญาตันสกุลนะฮะ
ก็แน่ชัดนะฮะว่าที่ให้รองหัวหน้าพักคนนี้ขึ้น

กะเกณฑ์เอาไว้ว่าสื่อคงถามประเด็นเกี่ยวกับค่าแรงและเศรษฐกิจ
เพราะตัวของคุณสิริกัญญารองหัวหน้าพักเขาถูกวางไว้
ว่าอาจจะได้เป็นรัฐมนตรีคลังด้วยนะครับ
ทีนี้เอาคำถามแรกก่อนเลยนะฮะที่สื่อถามนะครับ

ค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อยห้าสิบ บาททำได้หรือไม่
และมีปัญหามีอุปสรรคอะไรหรือไม่เป็นไปได้ไหม
ในร้อยวันแรกที่เคยหาเสียงไว้ว่าจะทำ สี่ร้อยห้าสิบ บาทให้ได้
ตามที่หาเสียงทำได้ไหมยืนยันหน่อยสำหรับก้าวไกล
คุณผู้ชมให้ไปฟังเสียงคุณสิริกัญญารองหัวหน้าพักเก้าไกลตอบเองนะครับ
การขึ้นค่าแรงก็จะเป็นกลไกทางฝ่ายบริหารนะคะ
ต้องใช้กลไกทางฝ่ายบริหารดังนั้นเนี่ยจะเริ่มต้นเดินหน้านับหนึ่งได้
ก็คือเมื่อจัดตั้งรัฐบาลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีคณะรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้ว
ค่ะดิฉันคิดว่าหลายๆผู้ประกอบการก็คงจะมีความกังวลใจนะคะ
ในเรื่องของต้นทุนที่จะสูงขึ้นนะคะ
แต่ว่าเราก็ยังคงเดินหน้ายืนยันนะคะว่า
จะมีมาตรการที่จะมาช่วยเหลือเยียวยาอย่างเหมาะสม
นี่ฮะก็ยืนยันพร้อมทำตามนโยบายร้อยวัน
แต่ก็ต้องดูพักร่วมเพราะว่าเราเป็นรัฐบาลผสมนะฮะ
ก็ต้องดูผลการหาบรือกับภาคส่วนต่างด้วยนะครับ

เพราะว่าเขาประกาศบอกว่า
คุณพิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกล
ก็มีกำหนดจะเดินทางไปพบพี่น้องเครือข่ายแรงงาน

ว่าที่นายกพบแรงงานพูดคุยไขข้อข้องใจ
ยืนยันนะครับคำมั่นสัญญา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา
เครือข่ายผู้ใช้แรงงานที่ไหนครับ
ที่บริเวณด้านนอกหอประชุมเทศบาลตะบนบางสาวทง
จังหวัดสมุทรปราการนะฮะเรามีเพจไหมครับ
ที่คุณพิธาเขาโพสต์ออกมาที่พักเก้าไกรเขาโพสต์ออกมานะฮะ
เพราะฉะนั้นต้องรอดูนะวันพรุ่งนี้
ไม่เป็นไรฮะเราย้อนกลับมาต่อว่า
รองหัวหน้าพักเก้าไกลแถลงเรื่องอะไรอีกนะ

เสียงสวได้ไปถึงไหนแล้ว
รองสิริกัญญาบอกแบบนี้ตอนนี้นะสิบเก้าเสียง
มาแล้วครับที่จะโหวตให้คุณพิทาเป็นนายกรัฐมนตรี
ส่วนท่านอื่นยังสงวนท่าทีอยู่
เรื่องของตำแหน่งประธานสภา

ว่าพักเก้าไกรยังยืนยันไหมว่าประธานสภาจะต้องเป็นพักเก้าไกล
เป็นคนของพักเก้าไกลมั่นใจแค่ไหนในการวางตัวนะครับ
คุณสิริกัญญาบอกมั่นใจในการวางตัวของพักนะครับ
เพื่อเป็นการเปิดทางให้มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
อย่าไปมองเรื่องของอายุทางการเมืองน้อย
ไม่ควรยึดติดกับเรื่องของอาวุโส

เรื่องของรอยร้าวระหว่างคุณสิทธาหมอชนน่าน
มันจะเพิ่มรอยร้าวไปสู่เรื่องของพักหรือเปล่า
ก้าวไกลเพื่อไทยไทยสร้างชาติ

เพราะมีการพูดคุยแล้วก็ขอโทษขอโพยกันแล้ว
การรับรองของกรกตจำนวนสอสอที่ลดลงไป
หนึ่งคนเนี่ยมีผลไหมบอกไม่นะครับ
เพราะว่าคาดการณ์ไว้อยู่แล้วนะครับ
เรื่องของกัญชาสู่ยาเสพติดเนี่ยนะฮะ
ก็ต้องมีวิธีเยียวยาผู้ขออนุญาตอย่างถูกกฎหมายด้วย
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเป็นการคุ้มครองประชาชน
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องเรื่องของตำแหน่งรัฐมนตรีคลัง
นี่ถามไปด้วยนะซึ่งคุณสิริกัญญาเองก็บอกค่ะ
บอกว่าที่มีข่าวกระแสข่าวมาว่าจะนั่งเศรษฐกิจคุมรัฐมนตรีคลัง
เอกสารที่มันหลุดออกมามันเป็นแค่ข่าวลือเฉย

ถ้าเกิดว่าพักมีผลออกมายังไงก็น้อมรับ
แล้วก็ยืนยันว่าทุกการจัดสรรคือเป็นธรรม
แล้วตอนนี้ยังไม่ได้มีการคุยกันเรื่องนี้

ที่ตอนที่รองหัวหน้าพักเก้าไกลแถลงแล้วก็มีสื่อต่างถาม
โอ้โหคนในไลฟ์อยากถามอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องของนโยบายที่เคยหาเสียงไว้
เงินคนพิการคนสูงอายุ สามพัน บาทอะไรเนี่ย
จะได้จริงไหมได้เมื่อไหร่ร้อยวันหรือเปล่าอะไรเนี่ยนะฮะ
คุณผู้ชมก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุด
โดยเฉพาะคำถามสำคัญค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อยห้าสิบ บาทได้เมื่อไหร่นะครับ